ทีนี้มาดูที่วังทองพิศนุโลกกันหน่อยแน่นอนว่าน้ำยังคงท่วมสูง
แต่สิ่งที่เป็นผลกระทบตามมาก็คือรถของชาวบ้านค่ะ
เพิ่งออกมาจากโชว์รูมได้ห้าวันซื้อใหม่ป้ายก็ยังไม่มีเลยนะคะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าโดนน้ำท่วมแล้วเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์มากคุณคะ
ระหว่างที่เขาขับไปเนี่ยมันมีรถใหญ่สวนมาแล้วทำให้มันเป็นคลื่นไง
น้ำเป็นคลื่นแล้วคลื่นเนี่ยก็ไปซัดรถคันนี้ลงไปในข้างทางแบบนี้
จมมิดหลังคาเลยนะคะแต่เคราะห์ดีมากคนขับเนี่ยมีไหวพลิบมีสติ
สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาจากรถคันนี้ได้ทัน
แต่ประเด็นคือเพิ่งออกมาห้าวัน นี่ไงคุณเป็นหนี้เพราะอะไร
คุณผู้ชมนี่คือสภาพรถเก่งมิซูบิชินะคะสีดำไม่ปิดติดแผ่นป้ายทะเบียน
จมน้ำอยู่ครึ่งคันแบบนี้ค่ะห่างไปจากถนนสักประมาณห้าเมตร
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณริมถนนสายพิศนุโลกลมศักดิ์
ใกล้กับทางเข้าโรงพยาบาลวังทองนะคะทีนี้นี่ค่ะเจ้าของรถ
เพิ่งจะออกรถคันนี้มาได้เพียงห้าวันยังไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเลย
ค่ะยังไม่มีหมายเลขทะเบียนเลยค่ะวันเกิดเหตุช่วงประมาณ
สี่ทุ่มครึ่งคืนวันเสาร์กำลังเดินทางกลับบ้านพัก
ที่เขาสมอแคลง ขับรถมาจากตำบลวังนกเอ็น
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองวังทองตอนนั้นเนี่ยรามน้ำเริ่มมีปริมาณเยอะขึ้น
ท่วมถนนสายพิศนุโลกลมศักดิ์ช่วงหน้าทางเข้าโรงพยาบาลวังทอง
ระดับน้ำตอนนั้นเขาบอกว่ากะด้วยสายตาสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แต่ก็ยังมีรถเก๋งเนี่ยขับผ่านไปมาเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาจจะเป็นน้ำท่วมใหม่หรือเปล่า
ตัดสินใจค่ะคุณผู้ชมขับต่อไปเลยนะคะขับต่อไปแล้วไปประสบเหตุแบบนี้
นายโพคินเล่าต่อบอกว่าขับมาเรื่อยผ่านกระแสน้ำที่ไหลแรงมาก
แต่มันมีรถบรรทุกขนาดใหญ่ขับสวนทางมาก็เลยทำให้น้ำมันเกิดเป็นคลื่น
พอเกิดเป็นคลื่นเสร็จปุ๊บน้ำก็เลยซัดรถของตัวเองลอยไปตามกระแสน้ำ
ไปตกริมถนนเครื่องก็ดับ
รถเขาเล็กด้วยแล้วมันก็เบาพอเป็นคลื่นใหญ่มาก็ไหลไปตามน้ำเลย
เครื่องดับนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีมากเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังสามารถคือ
มันเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเขายังสามารถกดกระจกด้านข้างลงมา
ไปนั่งบนหลังคาคุณไปนั่งบนหลังคารถ
ณตอนนั้นน้ำท่วมเกือบมิดคันเลยนะคะ
ใช้โทรศัพท์ที่อยู่ในมือโทรแจ้งไปที่ หนึ่งเก้า
แล้วหลังจากนั้นไม่นานกู้ภัยก็มาช่วยนะคะ
โยนเชือกมาให้แล้วพาตัวเขาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ

ฟังเสียงหน่อยฮะ น้ำพัดครับพี่ รถไฟสวนแล้วน้ำพัดลง สูงเลย ก็เต็มถนนนะ บนถนนนี่ว่าประมาณ น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบเซนได้ ใช่ใช่ใช่ น้ำ ท่วมสูงไหม เต็มถนนเลย โอ้แสดงว่าเราขาเข้าเมืองนี่ ขาเข้าเมืองพอรถรถใหญ่วิ่งสวนมามันก็ ใช่มันก็เพิ่มก็บึ้ม ราคาลดลง โอ้โหแต่ตอน

เต็มท่วมถึงบนถนนขนาดนี้ครับ

ก็ลึกผมก็เอารูดกระจกลงแล้วก็มุดออก
รีบมุดออกเลย ใช่ เนี่ยเขาถึงว่าเวลาน้ำท่วมไม่มั่นใจอย่าฝ่าฝืนอย่าฝ่า
มีมุดออกเลย